เมาแหละดูออกเหตุการณ์นี้นะคะเป็นคลิปเกิดขึ้นเขาบอกว่าเกิดขึ้นที่นครศรีธรรมราชค่ะ
คนขับรถกระบะขับเบียดรถบรรทุกหลังจากนั้นพอเบียดกันก็ต้องลงมาเคลียร์
แต่ช่วงที่เคลียร์เขาบอกดุเดือดมากดุเดือดแค่ไหนไปดูคลิปค่ะ
ผมวิ่งมาเลนขวาใช่ไหม วิ่งมาเลนขวาปุ๊บอยู่ดี เบียดเข้ามาเลย แล้วดูสภาพเอาอะ แล้วดูสภาพเอาอะ ครับ มันเพื่อ
พี่ชาย มันพื้นนะครับ พูดดีกัน พูดดีอะไรล่ะมึงไม่ดีกับกูก่อน ก่อยก่อยเล่นครับก่อยก่อยเล่นกัน ก่อยก่อยเล่นกันครับก่อยก่อยเล่นกัน เฮ้ยจะ เดี๋ยวกูไปยิงหัวมึง มึงเอาปืนมายิงเลย ไปเอามา ก่อยก่อยเล่นกันครับพี่
ใจเย็นๆครับใจเย็น รถกูรถกู ปีปีคนที่ไหนครับ อยู่ตรงตรง ผมอยู่นี่
โอ้โหเถียงกันเลย อ๋อคือคนที่ถ่ายคลิปเป็นคนที่เป็นพลเมืองดีนะ
กับคนขับรถกระบะนะคะที่เขาเฉียวชนกันก่อนนะคะ
หลังจากนั้นก็ลงมาเคลียร์กันค่ะ
แล้วก็มีพลเมืองดีเห็นเอ๊ะเคลียร์อะไรกัน
เขาก็เลยแวะจอดรถแล้วก็พยายามเข้ามาช่วยเคลียร์
และช่วงช่วยเคลียร์เขาก็ถ่ายคลิปเอาไว้

ก่อนถึงปั๊มผาทองทุ่งสงศ์จังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ

ส่วนคนขับรถกระบะก็เนี่ยค่ะที่ยืนอยู่
คนขับรถบรรทุกเสื้อแดงคนขับรถกระบะเสื้อส้มนะ
คนขับรถบรรทุกเขาบอกว่า รถกระบะเนี่ยเมา
แล้วก็ขับรถมาเบียดรถเขาซึ่งเขาก็ขับติดขวาสุดแล้ว
รถกระบะก็ยังมาเบียดอีกหลังจากนั้นมันเกิดการเฉียวชนกันค่ะ
พอลงมาเคลียร์กันพูดจาไม่รู้เรื่อง
อารมณ์มันก็ขึ้นขึ้นขึ้นขึ้นไปเรื่อยเนี่ยนะคะ
ชายคนขับรถบรรทุกอ้างว่านุ่มขับรถกระบะจะไปต่อยเขาก่อน
เขาก็เลยต่อยสวนออกไปเป็นการป้องกันตัว
แต่ให้คุณผู้ชมดูคลิปช่วงวินาทีสำคัญหน่อยนะคะ
ก็คือเขาบอกว่าระหว่างที่เคลียร์กันอารมณ์มันเริ่มขึ้นแล้ว
ชายคนขับรถบรรทุกเสื้อแดงมีอารมณ์ร้อน
แล้วก็ทำร้ายร่างกายคนขับรถกระบะด้วยการจับหัวกระแทกครับ
ส่วนท้ายของรถบรรทุกตู้ม โอ้โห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

ช่าง

ใช่ค่ะภายในห้าวินาที

ลากมาแล้วคนที่ถ่ายเขาก็เนี่ยกำลังวิ่งหนีไปด้วยไง
ก็เลยไม่ได้เห็นภาพสำคัญแต่ได้ยินเสียงนะตุ๊บตุ๊บอย่างนี้

แล้วกลับมาอีกทีนอนจมกองเลือดแล้วค่ะ
เนี่ยน่ากลัวมากนะคะคลิปนี้ถูกแชร์ออกไปปรากฏว่าชาวเน็ต
แบ่งเป็นสองฝ่ายแบบนี้นะคะฝ่ายแรกเข้าข้างคนขับรถบรรทุก
เพราะให้เหตุผลว่าก็คนขับรถกระบะเมาแล้วขับไง
ซึ่งหากขับรถไปชนคนอื่น
อาจจะมีการสูญเสียถึงขั้นเสียชีวิตไม่ใช่แค่บาดเจ็บแค่นี้เขาบอกแบบนี้นะ
ขณะที่อีกฝ่ายเข้าข้างคนขับรถกระบะเพราะว่าเขาให้เหตุผลว่า
คนขับรถบรรทุกน่ะทำเกินกว่าเหตุไปทำร้ายร่างกายเขา
ถึงขั้นนอนจมกองเลือดนะคะแทนที่จะเคลียร์กันง่าย
สุดท้ายก็ต้องไปเจรจากันถึงโรงพักเพราะดูจะผิดกันทั้งคู่นะคะ
สรุปแล้วเดี๋ยวตำรวจมาสรุปให้แล้วกันนะคะ
ว่าเหตุการณ์นี้ใครได้รับข้อหาอะไรกันไปบ้าง
ก็แทนที่รถบรรทุกจะเป็นผู้เสียหาย
สุดท้ายก็กลายเป็นคนทำเขาบาดเจ็บ
นั่นสิ คดีพลิกเลย ผัวพันไปหมดเลย เออนะครับ